เด็กคนไหนวาดรูปเก่งงานศิลปะดีศิลปะเด่น
ยกมือเลยเตรียมไปงานนี้กันดีกว่า
ยกมือแล้วบอกว่า ไม่ยกมือแล้วบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม นะครับ ไม่ใช่เขา
นี่ชวนไปงานนี้นะครับเขามีการจัดการแข่งขันนะครับ
เพื่อเป็นการเฟ้นหาสุดยอดนักวาดรูปสุดยอดเยาวชน

นี่แหละครับเป็นบรรยากาศงานแถลงข่าว

และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ
เปิดเผยว่าโครงการนี้จัดขึ้น
ถือว่าเป็นงานแข่งขันวาดภาพระบายสีที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนะครับ
โดยแต่ละปีจะได้รับความสนใจจากเด็กตัวเล็กตัวโตแบบนี้นะครับ
ทั่วประเทศเลยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่าหกร้อยคน
ยาวนานถึง สิบสอง ปีแล้วในการพัฒนาและเฟ้นหาเด็กเก่งด้านงานศิลปะนะคุณ ค่ะ
อกจากนั้นการแข่งขันในครั้งนี้ถือเป็นเวทีสำคัญให้เด็กได้ถ่ายทอดจินตนาการ
และความคิดผ่านงานศิลปะและ
สำหรับผู้ชนะการแข่งขันก็จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคุณ
แข่งขันระดับชาติซึ่งจะแบ่งออกเป็นสี่ระดับตามช่วงอายุ
ก็คือระดับอายุ สี่ถึงหก ปี ระดับ เจ็ดถึงเก้า ปี
นี่น้องชูสองนิ้วสู้ตายค่ะนะครับสู้ตายครับนะครับ
แล้วก็มีระดับ สิบถึงสิบสอง ปีรวมถึงโตหน่อยก็ สิบสามถึงสิบแปด ปีนะครับ
คัดเลือกได้ทั้งสี่คนแล้วนะครับ
เด็กเหล่านี้ก็จะเป็นตัวแทนในการแข่งขัน
อีก สิบห้า ประเทศที่สำคัญคุณไม่ได้มาแค่แข่งกัน นะครับอืม
แต่ได้มาใช้ชีวิตในการร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ
มองว่าอะไรเหรอสีที่เธอลงไปและใช้เทคนิคของปลายผู้กันแบบนี้มีความหมายว่าอะไร
อันนี้เด็กระดับ สี่ถึงหก ขวบคุยกันแบบนี้

ใช้เทคนิคของศิลปินระดับโลกท่านไหน
ใช่โหขนาดนั้นเลยนะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้เด็กเก่งคุณพ่อแม่ผู้ปกครองครับ

ก็ถ้าสำรวจแล้วโอ้โหลูกเราเก่งงานศิลปะจริง

ใช่ครับส่งเขาไปงานนี้เลยนะครับ
เพื่อเป็นตัวแทนระดับประเทศได้ด้วยฮะ